คุณผู้ชมคะขยับไปดูที่ชุมพรค่ะมีหญิงท้องแก่คนหนึ่ง
ปวดท้องมากแล้วก็เหมือนกับจะคลอด
นั่งรถกระบะไปไปไม่ถึงโรงพยาบาลลูกโผล่หัวออกมา
สุดท้ายแวะโรงพักตำรวจต้องวิดีโอคอลกับ หนึ่งหกหก
เพื่อทำคลอดให้สำเร็จไหมลองดูค่ะ
มไหมมียาดม เอาไหมไม่เอา โง่ห้าวห้าวห้าว ห้าวห้าวห้าวห้าวห้าวเลย ไอ้ในส่วนนี้ไม่ต้องตกใจนะ ถ้าเกิดว่าระหว่างนี้ก่อนรถลงมาถึงแล้วมีก้อนรกออกมาจากช่องคลอดครับ ไม่ต้องตกใจนะเป็นเรื่องปกตินะ จ้า
คุณผู้ชมคะคือนาทีตำรวจสภบ้านในหูดจังหวัดชุมพรนะคะ
ชื่นชมคุณตำรวจคนนี้ด้วยพันตำรวจโทสุริยนต์ชมมี
เป็นสารวัตรใหญ่สภบ้านในหูดนะคะ
ในพื้นที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพรค่ะ
ท่านก็ได้มีการวีดีโอคอลกับ หนึ่ง
เพื่อที่จะช่วยทำคลอดหญิงเมียนมาท้องแก่คนนี้
เพราะว่าเธอเนี่ยเหมือนกับคลอดลูกออกมาระหว่างทาง
ไปไม่ถึงโรงพยาบาลต้องแวะโรงพักนะคะ

สักประมาณทุ่มครึ่งที่ผ่านมานะคะ
ซึ่งคลิปนี้ปรากฏว่าสุดท้ายท้ายที่สุดแล้วเนี่ย
ก็ช่วยเด็กได้อย่างปลอดภัยค่ะ

ช้างเกิดเรื่องนะคะเห็นบอกว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเอง
ก็มีการพยายามทำคลอดทั้งที่ไม่เคยทำมาก่อนนะคะ
ก็ช่วยเหลือทั้งพยายามที่จะเหมือนกับดูช่วงส่วนหัว
ส่วนลำตัวของทารกเพศชายแล้วก็ค่อยๆคลอดออกมา
แต่จังหวะนั้นเนี่ยต้องยอมรับว่าเหมือนกับสายสะดือมันติดออกมาด้วย

สุดท้ายก็เลยเหมือนกับวีดีโอคอลคุยกับเจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินของ หนึ่งหก

ส่วนอีกจุดหนึ่งที่ตำรวจแล้วก็คุณผู้ชมหลายท่านคงจะโฟกัสคือทะเบียนของรถกระบะ

วันนี้ สิบห้า กรกฎาคม พรุ่งนี้ สิบหกวันดวงดีของหลายๆคนนะคะครับอ่า
ทะเบียนรถค่ะห้าห้าแปดระนอง
ยังไงก็ดีใจกับคุณแม่คุณลูกปลอดภัยทั้งสองคนเลยนะคะ